มาดูเรื่องของการท่องเที่ยวกันบ้างดีกว่า
หลายคนเริ่มวางแผนเตรียมเที่ยวกันแล้ว
ผมแนะนำที่นี่นะครับอุทยานแห่งชาติเขาแหลมที่จังหวัดกาญจนบุรี
ทำไมถึงต้องไปที่นั่น
วันนี้ไปติดตามกันเลยกับช่วงของคุณชนะอยากเล่า

นี่ได้ไปเที่ยวกันแล้วครับใครที่ชอบแบบธรรมชาติธรรมชาติ
อุทยานแห่งชาติเขาแหลมจังหวัดกาญจนบุรีครับ
เชิญชวนไปเที่ยวกันเลยไปแล้วเจอกับวิวสวย

แล้วนี่จุดตรงนี้ต้องไปครับป้อมปี
ตรงนี้แหละครับเป็นจุดชมวิวที่สวยมาก
อีกที่หนึ่งก็คือน้ำตกเกริงกระเวียนะครับ
แล้วพอเราเดินเข้าไปในนี้คุณผู้ชม
ทางเจ้าหน้าที่เขาจัดเตรียมไว้ให้หมดแล้ว
ลานกลางเต็นต์ลานจอดรถห้องน้ำร้านอาหารสวัสดิการ
ที่ให้บริการนักท่องเที่ยวเปิดครบเลย
แต่อย่างนี้ไปเที่ยวเขามีมาตรการนะครับ
น้องใบตอง คุณเทวินมีทรัพย์นะครับ

มาตรการของการป้องกันโควิดสิบเก้าของทางอุทยาน
ก็คือขอความร่วมมือก็คือ
จำกัดจำนวนนักท่องเที่ยวในแต่ละจุด

ไม่ใช่ไปออกันหมดเลยไม่ได้
ค่อยไปแบ่งกันเที่ยวจุดนั้นจุดนี้
เรียกว่าสลับแปะแปะมือกัน
เดี๋ยวนายเที่ยวจุดนี้เดี๋ยวฉันเที่ยวจุดนี้กันก่อน

ใช่แล้วครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะไปเที่ยวนะครับ
ต้องได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า เนี่ย
อย่างน้อยหนึ่งเข็มก็คือรับวัคซีนก่อน
โชว์การรับวัคซีนให้กับเจ้าหน้าที่เขาดู
หรือว่าแสดงผลการตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าด้วย
ก็คือตรวจมาแล้วในระยะเวลาไม่เกินเจ็ดสิบสองชั่วโมงก็คือสามวัน

เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลมทุกนาย
ได้รับการฉีดวัคซีนครบเต็ม

อยากไปเที่ยวก็จดเบอร์นี้ไว้เลยน้องใบตอง
และคุณผู้ชมที่สนใจนี่อยากไปกางเต็นต์แบบนี้ไหม
บอร์โทรศัพท์ผมขึ้นให้เผื่อคุณจะโทรไปสอบถามรายละเอียดในการไปเที่ยวนะครับ ค่ะ
ผมบอกแบบนี้ว่าการจะไปเที่ยวที่เป็นธรรมชาติอย่างนี้
โทรไปสอบถามก่อนเป็นเรื่องที่ดีคุณจะได้เตรียมตัวถูก
โทรไปจองวางแผนการท่องเที่ยวก่อน อันนี้ สำคัญนะคะคุณผู้ชมมา ใช่ ครับ